วันนี้มีการตัดสินใจครั้งใหญ่ออกมาจากมติคอรมอนะคะ
คือตัดสินใจที่จะให้การบินไทยเข้าสู่กระบวนการล้มละลายแล้วค่อยมาฟื้นฟูกัน
คือลดการถือหุ้นของกระทรวงการคลังด้วย
โดยให้เหตุผลว่าณตอนนี้รัฐบาลจำเป็นต้องใช้เงินในการช่วยเหลือและเยียวยาเรื่องของโควิด สิบเก้า ก่อน
ไม่สามารถที่จะแบกรับทั้งสองเรื่องพร้อมกันได้นะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า
ที่ประชุมคอรมอลเห็นชอบให้การบินไทยเข้าสู่กระบวนการต่อสารล้มละลายกลาง
ฟื้นฟูการบินไทยต่อไปและต้องอยู่ภายใต้อำนาจศาลที่จะดูแลจัดการปรับโครงสร้างค่ะ
นายกย้ำนะคะว่าช่วงเวลานี้ทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤต
รายได้ของทุกคนหายไปกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รัฐบาลจำเป็นต้องรักษาเงินของประเทศเพื่อใช้ในการช่วยเหลือประชาชนก่อนค่ะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกด้วยว่า
คอรมอเองได้รับทราบแนวทางในการดำเนิน การ สนับสนุนอาหารกลางวันในโรงเรียน
รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ
โดยถ้าหากหนึ่งกรกฎาคมไม่สามารถเปิดเทอมเปิดโรงเรียนได้จริง
และต้องเรียนแบบสอนออนไลน์
ให้จ่ายงบประมาณค่าอาหารกลางวัน ยี่สิบ บาทต่อวันให้แก่ผู้ปกครองนักเรียน
เพื่อนำไปจัดหาอาหารกลางวันให้นักเรียนรับประทานที่บ้าน
กว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ด้านในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็ออกมาแถลงการประจำวันนะคะ

โดยวันนี้มีผู้ป่วยใหม่สองรายค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้า
ซึ่งเป็นคนในครอบครัวเดียวกันที่จังหวัดนราธิวาส
คือลูกสาววัยสามสิบหกปีและลูกเขยวัยสี่สิบสองปีนะคะ
รายนี้ตรวจไม่พบเชื้อในตอนแรกค่ะ
แล้วมาเจอในการตรวจครั้งที่สองเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนี้ไม่มีผู้ป่วยที่ได้กลับบ้านเพิ่มเติม
และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยนะคะ
ผู้ป่วยสะสมยังคงอยู่ที่กว่า สามพัน ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบราย
และเสียชีวิตสะสม ห้าสิบหก ศพเท่าเดิมค่ะ
ทวีสินกล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดในฝรั่งเศส
ด้วยที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบราย
ในสถานศึกษาหลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์
เปิดให้นักเรียนหนึ่งในสามของนักเรียนทั้งหมด

ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็เป็นกรณีที่เราจะต้องเอามาศึกษากันด้วย